ไปช่วยเหลือพระสงฆ์สามรูปกันหน่อยนะคะ
พระสงฆ์สามรูปตัดสินใจเข้าไปทุดงกันในป่า

ซึ่งตั้งใจเลยนะบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปทุดงในป่าใหญ่

ก่อนหน้านี้เคยทุดงมาแล้วสามวันสามคืน
คราวนี้ตั้งใจจะไปหนึ่งสัปดาห์เลย
ก็เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเตรียมข้าวสารแล้วก็เตรียมกระติกน้ำเข้าไป
เข้าไปได้หนึ่งวันปรากฏว่าน้ำหมดค่ะ
ตั้งใจจะไปหาแหล่งน้ำข้างในก็หาไม่เจอ
พอเดินไปเดินมาคราวนี้หลงทิศเลยค่ะ
หาทิศตะวันออกตะวันตกอะไรไม่เจอแล้วกลายเป็นหลงป่าไป
สุดท้ายคือคนเราขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้ค่ะ

พระสงฆ์สามรูปต้องถึงกับฉันฉี่ตัวเองอะ
คือต้องฉี่ใส่กาน้ำแล้วก็ฉันฉี่ตัวเอง

จนกระทั่งพระสงฆ์สองรูปแรกเนี่ยพยายามโทรติดต่อ
พอดียังมีสัญญาณอยู่ โทรติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็เลย
เหมือนบอกว่าให้เดินออกมาตามเสียงไซเรนนะจนรอดออกมาได้
แต่ยังเหลือพระสงฆ์หนึ่งรูปค่ะพอดีอายุมากแล้ว
แล้วก็มีอาการคือเป็นโรคเกาะปวดขาเดินไม่ไหว
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พระสงฆ์สองรูปเดินออกไปก่อน
และให้ตามคนมาช่วยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีสองรูปออกมาได้
มีอีกหนึ่งรูปอยู่ในป่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกำ
ระดมกำลังกันค้นหานะคะล่าสุดเนี่ยเจอครบทั้งสามรูปเรียบร้อยแล้ว
นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ที่ตำรวจสพนดินแดงพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่กว่า สามสิบ คน
ได้รับแจ้งมาว่ามีพระสงฆ์สามรูปออกทุดงในป่าแล้วก็หลงป่านะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังกันค้นหา
เห็นบอกว่าหลงป่าตั้งแต่สามสิบเมษายนค่ะ
จนกระทั่งไปเจอพระทุดงสองรูปห่างจากสำนักสงฆ์หลังเขื่อนลำนางรองเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตร
รูปที่ไปพบเนี่ยนะคะสภาพคืออิดโรยมากแล้วก็ขาดน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกลุ่มกันเบื้องต้นช่วยพระสงฆ์สองรูปออกมาก่อน
ส่วนที่เหลือในกระจายกำลังค้นหาพระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
เมื่อวานนี้หาทั้งวันก็ไม่เจอนะคะ
พระสงฆ์ทั้งสามรูปเนี่ยคือพระวิรัตมหาวิโรวัยหกสิบปี
พระสุชาติวัยสามสิบเก้าปี
รูปนี้คือสองรูปที่ออกจากป่ามาได้
ส่วนอีกรูปหนึ่งที่ยังออกมาไม่ได้คือพระอ้วนวัยหกสิบห้าปีค่ะ
พระวิรัตเล่าให้ฟังบอกว่าเคยมาทุดงแถวนี้แล้วครั้งนึง
ตอนนั้นเนี่ยทุดงอยู่สองวันสองคืน
แต่ครั้งนี้ตั้งใจว่าจะทุดงในป่าใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืน
ก็เข้าไปกันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน

พอตื่นเช้ามืดวันที่สามสิบเมษายนก็เดินเข้าป่าตอนตี๓
เสบียงก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ข้าวสารน้ำดื่มพกกันไปคนละสองขวดนะคะขนาดหกร้อยมิลลิลิตรมิลลิลิตร
ก็ตั้งใจว่าเอาไปเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาน้ำในป่าต้มฉันเอาก็ได้
พอเดินไปได้ไม่นานปรากฏว่าน้ำหมดค่ะ
คือช่วงนี้อากาศมันร้อนมากอะน้ำก็จิบอยู่เรื่อยมันก็หมดเร็วอะนะคะ
พระสงฆ์ทั้งสามรูปก็พยายามหาแหล่งน้ำในป่า
แต่ตามแอ่งหินไม่มีน้ำเลยค่ะมีแต่ร่องรอยเท้าของช้าง
เลยตัดสินใจเดินหลบทางช้าง
จังหวะนี้แหละค่ะที่พระทั้งสามรูปเริ่มหลงทิศ
จับทิศตะวันออกตะวันตกไม่เจอแล้ว
แล้วก็คิดว่าน่าจะหลงป่าแน่นอนแล้ว
คราวนี้แหละค่ะวิกฤตแล้วเพราะว่าน้ำไม่มี
สุดท้าย ต้องตัดสินใจฉี่ใส่กาน้ำแล้วก็ดื่มประทังชีวิต
โชคดีมากนะคะที่โทรศัพท์ยังใช้ได้
คลื่นโทรศัพท์ยังมีก็เลยโทรติดต่อญาติ
จนมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งบอกให้เดินออกมาตามเสียงไซเรนจนลอดออกมาได้
สำหรับพระอ้วนที่ไม่ได้เดินออกมาด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่า
พระอ้วนเนี่ยมีโรคเกาะเป็นโรคประจำตัวแล้วโรคเกาะกำเริบ

พระสงฆ์ทั้งสองรูปเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวออกไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะรีบพาเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
แต่พอจังหวะกลับเข้าไปมันก็ไม่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
พระวิรัตน์บอกเลยว่าส่วนตัวคิดว่าสาเหตุการหลงป่าเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าพระอ้วนนี่แหละไปเดินข้ามเครือสาวหลง
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะต้องบอกก่อนคือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเวลาเข้าป่าอย่าเดินข้ามเครือสาวหลง
เพราะว่าถ้าข้ามเนี่ยจะทำให้หลงป่า
เครือสาวหลงเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นว่านเป็นว่านหายาก

ใช่จะมีแบบตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็จะมีกลิ่นหอม ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมลอง Google ดูนะเขาจะมีขายด้วยนะเป็นเหมือนกับเมตตามหานิยมมีเสน่ห์เอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังอะไรแบบเนี้ย
เขาก็เลยเชื่อกันว่าห้ามข้ามมันไม่ดีอะไรแบบนี้
ค่ะเออแต่ว่าหลักก็คือพระวิรัตเองก็ยอมรับนะคะว่าวางแผนการทุดงไม่ดีด้วยแหละถึงได้หลงป่า
ท่งเข็มทิศไม่ได้เอาไปอะไรแบบนี้ก็บอกว่าคราวหลังถ้าจะทุดงเนี่ยจะวางแผนให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
พอพระทั้งสองรูปออกมาได้ก็ออกมาทำพิธีเปิดป่าทันทีเลยค่ะ
ทำตั้งแต่เมื่อวานและตั้งใจว่าจะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาจนเจอพระอ้วนแล้วก็จะได้ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
ล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ตำรวจสพนดินแดงฝ่ายปกครองอำเภอโนนดินแดงตชดสอง
แล้วก็หน่วยกู้ภัยสว่างจุดโนนดินแดงเกือบร้อยนาย
ก็ยังคงเดินหน้าออกค้นหาพระอ้วนที่หลงอยู่ในป่า
วันนี้ก็คือวันที่สามแล้วนะคะอาการน่าจะเริ่มแย่แล้ว
เพราะว่าเท่ากับขาดอาหารและน้ำมาสามวันเต็ม
นอกจากนี้ก็ยังได้พรานป่าแล้วก็สุนัขตำรวจมาร่วมภารกิจในการค้นหาด้วย

โดยเขาบอกว่าการค้นหาเนี่ยมีอุปสรรคเยอะมาก
โดยเฉพาะกู้ภัยเขาไม่ค่อยชำนาญพื้นที่
ก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ของอุทยานแล้วก็พรานป่าที่ชำนาญเส้นทางกว่า

ที่สำคัญคือป่านี้ มันเป็นป่าดงดิบ
ลักษณะคือรกทึบนะคะก็เลยแบบ
มันไปแล้วมันไปลำบากต้องใช้มีดตัดกิ่งไม้ไปตลอดทาง
ไม่รู้พิกัดที่แน่ชัดอีกว่าพระอ้วนเนี่ยไปพลัดหลงอยู่ตรงไหนกันแน่
จนกระทั่งมีรายงานออกมาว่าล่าสุดเจอพระอ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังคงมีชีวิตแล้วก็ปลอดภัยดีแต่ว่าอิดโรยมากอ่อนเพลียมาก
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้พิกัดชัดเจนว่าอยู่ตรงไหน
เพราะว่าติดขัดเรื่องสัญญาการสื่อสาร
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสามารถเข้าไปถึงตัวแล้วก็ช่วยเหลือพระอ้วนออกมาได้แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่นำตัวพระอ้วนออกมาได้สำเร็จนะคะ
ตอนไปพบค่ะเนี่ยสภาพคืออิดโรยหมดแรง
อ้วนท่านก็บอกแค่ว่าปวดขาปวดท้อง
อยู่ในป่าเนี่ยไม่ได้ฉันข้าวฉันน้ำอะไรเลย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เปรย์เนี่ยค่ะหามออกมานะ
คือเดินไม่ไหวแล้วอะ เนี่ยหามออกมาแบบนี้
ที่เดินหลงป่าก็คือเข้าไปทุดง
แต่พอเดินไปเดินมาอ้าวหลงทาง
ยังดีนะพอจะโทรศัพท์ได้โทรศัพท์หาญาติ

แต่จะเดินออกมาก็เดินไม่ไหวปวดขาหมดแรง
ก็ให้พระสองรูปที่มาด้วยกันเดินไปก่อน
ให้ไปตามคนมาช่วยพอพระทั้งสองรูปออกมาได้
กลับจำทางที่เดินออกมาไม่ได้อีก
เนี่ยค่ะหลังพาพระอ้วนออกจากป่ามาได้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งโรงพยาบาลโนนดินแดงค่ะ
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองนี่นะคะ
อ้วนก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวได้มากนัก

นายพลากรรัตนประพากูลเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่าง
จัญญาธรรมจุดอำเภอโนนดินแดงบอกว่า
หลังทำพิธีเปิดป่า แล้วก็ออกตามหาตั้งแต่เก้าโมงเช้า
แบ่งสองชุดเลยค่ะออกตามหา
บ่ายโมงครึ่งก็เจอพระอ้วน
อยู่ห่างจากจุดที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการการค้นหาไปสี่กิโล
แล้วตลอดเส้นทางเป็นป่ารกทึบมากนะคะ
ต้องใช้มีดตัดกิ่งไม้เพื่อเดินเท้าเข้าไป
เจอพระอ้วนคือสภาพพระท่านอิดโรยมากค่ะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันก่อนก่อนจะเคลื่อนย้าย
ก็ใช้ผ้ามัดกับไม้
ให้พระอ้วนท่านนอนอยู่บนผ้าเหมือนเป็นเปรย์ค่ะ

เจ้าหน้าที่สี่คนก็ช่วยกันแบก

ทางแค่ป่ารกด้วย

กว่าจะสามารถเคลื่อนย้ายพระอ้วนออกมาจากป่าได้อะค่ะ
คือมันลกลกมันลกคือมันลกลกมากอะพี่
แล้วก็มันเป็นเหมือนป่าดงดิบ

คือมันจะไม่มีไม่มีทางซ้ายไม่มีทางขวา
เราเดินไปมันก็ตันอย่างนี้ครับ

ทางที่เราเดินคือเราเดินตามพวกพุ่มไม้ที่มันเป็นโล่งหน่อย

ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะสุดท้ายพบพระทั้งสามรูปเรียบร้อยปลอดภัยดี